ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์เราเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมที่แยกราชประสงค์นะครับ
จากเวทีที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้วันนี้มาสู่เวทีที่แยกราชประสงค์นะครับ
ล่าสุดสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับตรวจสอบจากคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากแยกราชประสงค์นะครับ

ในช่วงค่ำของวันนี้ตั้งแต่ที่มีการเข้ามาในพื้นที่กว่าสามชั่วโมงแล้วนะคะ
ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้ก็เข้ามาเต็มพื้นที่แล้วค่ะ
แล้วก็เวทีปราศัยชั่วคราวของกลุ่มผู้ชุมนุม

มีการกล่าวโจมตีนโยบายรวมไปถึงการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสดที่บริเวณแยกราชประสงค์นะคะว่า
มีการปลาใสอยู่ของแก่นำเป็นอย่างไรค่ะ
ในขณะนี้นะคะแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะก็คือ
นายอัธพลนะคะกำลังมีการปราศัยอยู่บนเวที
คือนายอัตภพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่ขอนแก่นพอกันทีกำลังปราศัยอยู่
ช่วงหนึ่งนั้นสิ่งที่นายอัตภพลได้มีการกล่าวนะคะว่า
สิ่งที่รัฐบาลรับไม่ได้ก็คือการที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้พูดความจริง
และหากตำรวจเข้ามาจับกลุ่มแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมที่แยกราชประสงค์
ก็ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมเปิดทางให้เข้ามาโดยดี
โดยพวกเขานั้นพร้อมที่จะให้จับกลุ่มแต่โดยดีนะคะ
แล้วก็จะถอดเสื้อออกทั้งหมดเพื่อให้เห็นชัดเจนว่าร่างกายนั้นไม่มีรอยบอบช้ำแต่อย่างใดค่ะ
และกว่าสามชั่วโมงแล้วนะคะที่กลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรสองห้าหกสามที่มีการเข้ามายึดพื้นที่แยกราชประสงค์
ซึ่งก็ทำให้ถนนราชดำริแล้วก็ถนนพระรามที่หนึ่งถูกปิดการจราจรไปโดยปริยายนะคะ
ถือว่าเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่แก่นำกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีนายอนุพงศ์จัดนอกและนางสาวชนทิชาแจ้งเร็ว
มีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมก็เดินทางมาถึงก่อนเวลาตั้งแต่เวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
นายไม้ระยองหนึ่งในแก่นำของกลุ่มผู้ชุมนุมมีการปราศัยบนเวที
หากมีการสลายการชุมนุมที่แยกราชประสงค์หรือจะมีการสลายกี่ครั้ง
กลุ่มผู้ชุมนุมก็พร้อมที่จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในลักษณะของการดาวกระจาย
แต่จะไม่ได้อยู่ในเพียงในในกรุงเทพมหานครจะมีการกระจายไปทั่วประเทศ
และยิ่งจับกลุ่มแกนนำจำนวนกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะมีการเพิ่มขึ้นเท่าทวีคูณค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการกระจายนั่งฟังการปราศัยทั้งสี่ด้านของเวทีชั่วคราวที่แยกราชประสงค์นะคะ
มีการส่งเสียงแล้วก็โหร้องกันเป็นระยะอย่างที่เห็นอยู่และเมื่อแกนนำมีการกล่าวขึ้นปลาใส
โดยเฉพาะข้อเรียกร้องทั้งสามข้อที่มีต่อรัฐบาลโดยเฉพาะในส่วนที่มีการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีลาออกกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรก็ได้มีการเอ่อ
ส่งเสียงนะคะไป ส่งเสียงไปทั่วบริเวณเลยทีเดียวค่ะ
การชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรที่แยกราชสงฆ์ในวันนี้นะคะมีการแจ้งเตือนมาจากทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าการชุมนุมตามสิทธิกฎหมายกำหนดกับการชุมนุมในขณะที่มีการประกาศใช้พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน
จะมีความแตกต่างกัน และสถานการณ์นี้ก็มีหลายองค์กรนะคะ
ที่ออกมาแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์การชุมนุมที่มีแนวโน้มนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้น
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็ออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นต่อสถานการณ์
ส่วนการประกาศใช้พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินของนายกรัฐมนตรีเห็นว่ามีข้อกำหนดที่จำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนจากแก่นำของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะว่าจะมีการปักหลักค้างคืนที่แยกราชประสงค์หรือไม่
มีการสอบถามพี่แกนนำบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนค่ะแต่ที่แน่ในเวลาสี่ทุ่มครึ่งคืนนี้นะคะ
ทางด้านของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงโฆษกของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแยกราชประสงค์ค่ะ
คุณวิมลวันครับก็ต้องรอฟังดูจากทางตำรวจด้วยนะฮะ
ว่าการชุมนุมเป็นการชุมนุมภายใต้การประกาศพรกรฉุกเฉิน
ซึ่งก็จะผิดกฎหมายแล้วก็ผิดพรกรฉุกเฉินด้วย
ก็ให้ออกจากพื้นที่ตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็อย่างภาพที่เห็นนะ
ใช่ค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังคงยืนยันว่าจะชุมนุมปักหลักค้างคืนนะคะ
อย่างที่คุณวิมวลวันรายงานไปว่าหลังจากนี้ก็อาจจะมีลักษณะดาวกระจายไปทั่วประเทศในต่างจังหวัดด้วย
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็อยู่บริเวณดังกล่าวก็คือใกล้ใกล้กับที่แยกราชประสงค์นั่นแหละค่ะ
ตอนนี้ทีมข่าวของเราก็อยู่ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ติดตามบรรยากาศจากมุมดังกล่าวนะคะจากคุณคารินกมุตโยธินค่ะ
ครับบรรยากาศบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เริ่มกลับมาเข้มงวดขึ้นอีกครั้งครับเมื่อมีมวลชนบางส่วนนะครับ
มายืนชูป้ายกดดันบริเวณรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่ามกลางการตรึงกำลังของตำรวจควบคุมฝูงชนและตำรวจสันติบาลสามนะครับ
ประมาณสองกองร้อยนะครับที่ยังคงตรึงกำลังครับ

ซึ่งมีประชาชนนะครับบางส่วนมายืนชูป้ายท่ามกลาง
การให้ความสนใจครับของ ประชาชนที่
เดินทางเข้ามาบริเวณนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าขณะนี้นะครับ
ถูกปิดลงทำให้มวลชนเนี่ยพยายามลงมาอยู่บริเวณนี้
แล้วก็มายืนและให้ความสนใจกับบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ซึ่งทุกคนพยายามชูสัญลักษณ์ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับล่าสุดบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครินทร์ กมลโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ค่ะขอบคุณคุณคารินนะคะอย่างที่เห็นบรรยากาศนะคะ
ที่ด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะยืนอยู่ที่บริเวณหลังรั้วเหล็กนะคะ
มีการนำรั้วเหล็กมาวางกั้นเอาไว้ที่บริเวณทางเท้านะคะ
ส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังคงปักหลักชุมนุมกันอยู่ที่จุดนั้น
แต่ว่าเรื่องของรถไฟฟ้ายังสามารถใช้ได้นะคะ

คือบนพื้นที่ด้านล่างนี่ก็จะมีผู้คนที่มาร่วมชุมนุมนะครับ
ก็มีการแจ้งเตือนเป็นระยะเกี่ยวกับเรื่องของการยืน
ถ้าไปอยู่กันเยอะเนี่ยจะสามารถรองรับได้มากน้อยขนาดไหน
ใช่ค่ะมีการแชร์ภาพในโลกโซเชียลนะคะ

ก็เลยเป็นห่วงฮะเกรงว่าโครงสร้างมันจะไม่แข็งแรง
ก็เลยอยากจะให้ลงมาด้านล่างอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่เวทีแยกราชประสงค์นะครับทุกผู้ชมครับ

เมื่อวานนี้ทางแกนนำผู้ชุมนุมบอกว่า
ให้มารวมกันที่แยกรัชประสงค์
ค่ะนี่คือภาพสดที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็แสดงสัญลักษณ์ด้วยการชูสามนิ้วอย่างที่เห็นภาพค่ะ

คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
บอกว่าการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ย
จะไม่ใช่การชุมนุมภายใต้สถานการณ์ปกติ
คือสถานการณ์ปกติก็ต้องมีการขออนุญาตตามพรบการชุมนุมอยู่แล้ว

แต่คณะขณะนี้นะครับมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน

ตั้งแต่เมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมา

ก็เลยทำให้บรรยากาศการชุมนุมก็จะเป็นไปอีกแบบหนึ่ง

ความเคลื่อนไหวของมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎร หกสาม
ก็คือเหมือนกับเปิดไฟเปิดแฟลชจากโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ชูโทรศัพท์มือถือขึ้นนะคะ
แล้วก็โบกมืออย่างที่เห็นในภาพค่ะ
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของการรวมพลังของมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ครับ มีการตั้งเวทีอยู่ตรงกลางนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าดูจากข้อมูลที่ทางตำรวจนะครับ
ได้แจ้งออกมานะครับ
โดยทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก่อนหน้านี้บอกว่า ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะ
หัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
ขอประกาศเตือนไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมแยกราชประสงค์
โดยเฉพาะผู้ที่ยังเป็นเยาวชนเป็นนิสิตเป็นนักศึกษา
ตระหนักในข้อกฎหมายและระมัดระวังในการแสดงออก
เนื่องจากขณะนี้นะครับ
ตั้งแต่สี่นาฬิกาสิบห้าตุลาคมคือเช้ามืดที่ผ่านมา
รัฐบาลเห็นว่าสถานการณ์การชุมนุมมีลักษณะปลุกระดม
ให้มีการชุมนุมโดยไม่สงบเรียบร้อย

จึงมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
ในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร
โดยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปจึงทำให้การปฏิบัติและข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิบัติ
เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันเพราะฉะนั้นก็เลยประกาศแจ้งเตือนเรื่องการมาเข้าชุมนุม
พร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้เยาวชนและผู้ปกครองคำนึงถึงเรื่องนี้
และขอให้เดินทางกลับบ้านอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะแต่ว่าผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่นะคะที่รายงานบรรยากาศต่อเนื่องตลอดทั้งวันเนี่ย
ได้รายงานมาว่ายิ่งเย็นยิ่งค่ำยิ่งช่วงมืดช่วงเวลานี้นะคะ
ก็มีมวลชนไปร่วมสมทบมากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงเวลาหลังเลิกเรียน
หลังเลิกงานก็สามารถเข้ามาร่วมชุมนุมกันได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะคุยกับผู้สื่อข่าวที่อยู่ในพื้นที่เพิ่มเติมนะคะ
ให้ดูภาพบรรยากาศกันไปก่อนนะคะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดเลยนะคะ
เราก็เห็นหัวแถวและท้ายแถวของกลุ่มผู้ชุมนุม
จุดที่มวลชนสามารถเข้ามาในพื้นที่ได้ก็คือที่ถนนราชดำริ
ก็คือแยกประตูน้ำด้วยนะคะจุดนั้นก็มีนักข่าวของเราอยู่ด้วย
คือตอนนี้เนี่ยท่านรอฟังสองอย่างนะฮะ
หนึ่งคือท่าทีของแกนนำผู้ชุมนุมที่เวทีแยกราชประสงค์ค่ะ
สองคือตำรวจถ้าคุณวิมลวันที่รายงานเอาไว้เมื่อสักครู่นี้
ก็คือตำรวจจะแถลงสี่ทุ่มครึ่งนะแต่ว่าบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
แถวย่านประตูน้ำซึ่งเป็นรอยต่อไปถึงแยกราชประสงค์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่จุดนั้นนะครับ

ครับคุณวิรยุทธ์ตรงจุดนั้นณขณะนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สามารถเดินเข้าไปต่อหรือว่าเขาเป็นท้ายแถวจากแยกราชประสงค์มาถึงตรงนี้แล้ว
ที่เชื่อมโยงจากระหว่างห้างเซ็นทรัลเวิลด์ไปยังห้างแพทินัมครับผม

จุดตรงนั้นบรรยากาศมวลชนเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้มีการปราศัยย่อยเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นการปราศัยที่ไม่ใช้เครื่องขยายเสียงใดๆนะครับแต่ว่า
แต่ว่าได้มีการได้รับความสนใจจากมวลชนที่มาร่วมชุมนุมเป็นอย่างดีครับผม

ส่วนเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณแถวแถวตรงประตูน้ำเนี่ยมีการวางแนวกำลังการดูแลความปลอดภัยยังไงคะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจยังยังไม่ได้มีการวางแนวป้องกันใดนะครับ
แต่ว่าแนวป้องกันที่เกิดขึ้นก็มาจากกลุ่มผู้ชุมนุมเองครับ
มีการตั้งแผงเหล็กประมาณสามชั้นครับผม
แล้วก็มีกลุ่มวินมอไซค์คอย กันพื้นที่ไว้ด้านนอกครับ
ค่ะ ตรงนั้นเห็นที่บอกว่ามีการปราศัยย่อยเนี่ย
แกนนำคนไหนที่ขึ้นปราศัยย่อยค่ะ
เป็นการปราศัยไม่ได้มีเครื่องขยายเสียงใช่ไหมคะจุดนั้น

ค่ะ พอทราบไหมคะว่าเป็นแกนนำคนไหน
เพราะว่าอย่างที่เรารายงานไปตลอดว่าแกนนำของคณะราษฎรหกสาม
ส่วนใหญ่ถูกควบคุมตัวแล้วก็จะมีแกนนำรุ่นอื่น
ที่จะขึ้นมาเป็นแก่นนำสำหรับการชุมนุมที่ยังเหลืออยู่
ตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นแกนนำคนไหนยังไงคะ
จากการสังเกตนะครับน่าจะเป็นแกนนำประเภทที่
คุณเข็มสอนได้กล่าวครั้งล่าสุดก็คือเป็นแก่นำที่ที่เกิดขึ้นใหม่นะฮะ
การปราศัยก็จะเป็นประเด็นใหม่ๆแตกต่างแตกต่างจากเรื่องเดิมๆไปครับ ครับ
มีมีเรื่องไหนที่พอจะสื่อสารหรือสื่อให้ทราบกันได้บ้างไหมครับ
อย่างที่ผู้ชุมนุมเขาได้สื่อสารออกมาณขณะนี้ที่คุณวิรวิทย์พอจะได้ฟังมาฮะ
เรื่องเนื้อหาเนี่ยต้องต้องขออภัยครับเพราะว่า อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือทางกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ได้มีการใช้เครื่องขยายเสียงนะครับ
แต่ว่าก็มีการโหร้องมีการตบมือกันอย่างเนืองแน่นนะครับ
แต่ว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ยก็ยังคงมีประชาชนหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนนี้พื้นที่ที่ถูกปิดไปเนี่ยยาวไปถึงบริเวณสะพานข้ามคลองแสนแสบเป็นที่เรียบร้อยครับ คุณคุณ
คุณวิรยุทธ์ครับคุณวิรยุทธ์ที่ไปมาตั้งแต่ช่วงกลางวันที่เขาเข้าพื้นที่กันแล้วเนี่ย
คือแถวย่านนั้นก็จะมีร้านค้าเยอะใช่ไหมนอกจากห้างใหญ่เนี่ย
อย่างตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเป็นช่วงเวลาปกติตอนนี้ก็จะมีโอ้โหร้านอาหารอะไรพวกนี้ก็เยอะใช่ไหม

คลองแสนแสบการเดินเรือพวกนี้เขายังเปิดกันปกติไหมฮะ
ร้านอาหารโดยรอบตอนนี้ยังเปิดปกติครับแล้วว่าแต่ว่าก็มีร้านอาหารย่อยนะครับ
ทั้งรถเข็นทั้ง ร้านอาหารเคลื่อนที่นะครับมีการนำอาหารเครื่องดื่มอาหารของข้าวของหวานเอามาขายให้กับผู้ชุมนุมตามปกติครับ

เห็นผู้สื่อข่าวรายงานว่าจุดเชื่อมต่อที่แยกประตูน้ำอะนะคะเพื่อที่จะเข้าไปด้านในแยกราชประสงค์เนี่ย
เป็นจุดที่มวลชนสามารถเดินทางเข้าไปเพื่อที่จะไปร่วมชุมนุมได้
บรรยากาศการที่ทยอยเดินเข้ามาเนี่ยค่ะสามารถเดินเข้ามาได้จากจุดไหนยังไงคือรถวิ่งได้ถึงตรงไหนคะถ้าเกิดจะมองในแยกของแยกประตูน้ำนะคะ จากการสังเกตนะครับตอนนี้รถบริเวณถนนราชปรารภเนี่ยยังสามารถวิ่งปกตินะครับแต่ว่าพอข้ามสะพานคลองแสนแสบขึ้นมาเนี่ยก็การจ

จะเป็นกลุ่มวัยทำงานหรือว่า กลุ่มรุ่นใหญ่ขึ้นไปนิดหนึ่งครับ ครับครับอ่า เออเห็นเขา บอกว่าหาทางเข้าห้องน้ำกันลำบากอยู่เหมือนกันนะ ตรงแถวนั้นมีรถห้องน้ำมาบริการหรือว่ามี จุดห้องน้ำตรงไหนไหมฮะ ค่ะ อืม จุดสังเกตตอนนี้ยังไม่มีห้องน้ำเคลื่อนที่เข้ามาให้บริการนะครับ แต่ว่า ส่วนมากแล้วประชาชนจะเข้าไปใช้บริการตามร้านค้าต่างๆรวมทั้งจะมีท่าเรือบริเวณครับ
ลองแสนแสบครับที่เปิดให้บริการอยู่แต่ว่าต้องเสียค่าบริการสามบาทครับผม ค่ะค่ะ เรื่องของสัญญาณโทรศัพท์มือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตเริ่มดีขึ้นบ้างหรือยังคะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาก็สัญญาณได้ถูกตัดขาดไปอยู่พักหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อช่วงสามสิบนาทีที่ผ่านมาก็กลับมาใช้ได้ตามปกติครับ อืมครับครับอะเดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับขอบคุณนะครับคุณวิรยุทธ์ครับค่ะ